วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของปัญหาเพื่อนบ้านครับ ค่ะ

บ้านสองหลังนี้ทะเลาะกันไม่ถูกกัน
เปิดบทสวดธรรมะบทสวดเจ้าแม่กุลอิมเสียงดัง

แจ้งหน่วยงานกลางไปตรวจสอบไปห้ามไปปราม
เขาบอกเขารวยจะทำอะไรก็ได้

ชาวเน็ตอย่าเพิ่งออกตัวแรงคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเลือกข้างนะครับ

ต้องฟังความฝั่งบ้านคู่กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเปิดเพลงเสียง
มันเริ่มต้นจากว่าทางฝั่งของคนร้องเรียน
เขาไม่รู้จะร้องหน่วยงานไหนแล้วในพื้นที่ก็ร้องไปแล้ว
แจ้งไปแล้วฟ้องไปแล้วก็เลยฟ้องเรื่องนี้ไปทางเพจดังครับ
ดังก็เลยเอาคลิปนี้มาแชร์มาลงบอกว่าดูสิถ้าเป็นคุณเนี่ย
นอนได้ไหมหัวค่ำแล้วสองทุ่มกว่ามีเสียงสวดมนต์
สวดเจ้าแม่กวนอิมบ้างล่ะบางทีก็เป็นเสียงเพลงบ้างล่ะ
บางครั้งก็เป็นเสียงเร่งเครื่องเป็นรถกระบะบึ้นแบบนี้
หลับไม่ได้นอนไม่ได้ครับสะดุ้งตื่นทุกครั้ง
ตกลงเรื่องราวเป็นยังไงทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยครับ
พาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่พร้อมกันครับ
บ้านท่าดินสอพองครับตำบลแก่งเซียนตัวเมืองกาญจนบุรี
ไปเจอกับคุณสุจิน คุณสุจินเนี่ยนะฮะเป็นผู้ร้องเรียน
ผู้หญิงคนนี้ครับเธอบอกว่าบ้านของเธอเนี่ยนะมีเด็กด้วย
บางทีหลานมาจะทำการบ้านทำไม่ได้

บางครั้งมีเด็กอ่อนก็ร้องไห้กระจองงอแงเพราะตกใจเสียงนะครับ
ตัวเธอเองก็ไม่ค่อยสบายทำงานขายของกลับมาอยากจะพักผ่อน
อยากจะงีบงีบไม่ได้ครับเพราะว่าเสียงมันรบกวน
แล้วเป็นแบบนี้อยู่บ่อยมากเลยนะครับหลายปีแล้วด้วยครับ
ข้างบ้านของเธอมีผู้เท่าผู้แก่ทนแบบนี้มานานถึงสามปี
ไม่มีใครไปร้องเรียนใดทุกคนกลัวไม่อยากมีเรื่อง
สุดท้ายตัดสินใจแจ้งศูนย์ดำรงธรรมไปสองครั้ง
ต่อมาครับมีเจ้าหน้าที่อบตเนี่ยมาช่วยปรามห้ามแต่ทำอะไรมากไม่ได้
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝั่งคนที่เขาร้องเรียน
อ้างว่าบ้านนู้นเขาบอกเขารวยไม่กลัวจะทำอะไรก็ได้
เธอเลยบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนมากอยากขอให้นักข่าวสื่อมวลชน
และให้คนทั้งประเทศได้รู้ไปเลยจะช่วยเธอยังไงได้บ้างครับ
อื่นมาค้าง วุ่นวายก่อกวนบางทีเขากำหินคุกเฟี้ยงมาในบ้าน ก็ถามเขาเฟี้ยงมาทำไมมีอะไรก็บอกกูอยากมีเรื่อง กูมีเงินกูรวยใครทำไมกลัว เออสุดทนแล้วเรากลัวกลัวเรื่องมันจะบานปลาย สร้างความวุ่นวาย มันสุดจะทน อืมเอาว่ากูมีเงินกูรวยจะทำไมอะ เนี่ย
เธอก็เลยบอกว่าโอ้โหจนปัญญาแล้วไม่รู้จะฟ้องใครดีก็ฟ้องนักข่าวเลยก็แล้วกัน

แต่อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งออกตัวกันแรงนะครับคุณผู้ชมฟังความอีกด้านหนึ่งก่อน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปคุยกับบ้านของคู่กรณีครับ
ไปถึงไม่อยู่บ้านนะครับ เขาอยู่ที่อู่ซ่อมรถ
ค่ะ คือเขาเนี่ยทำงานเปิดร้านเป็นอู่ซ่อมรถ
อยู่ที่แถวนู่นสามแยกสี่แยกไฟแดง

คนนี้ครับคุณนิยม

ปิดร้านบ่ายตกเย็นก็กลับมาบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้กันกับบ้านของคนที่เขามาร้องเรียนนั่นแหละครับ
ระแวกแถวนั้นบอกว่าปลูกบ้านหลังนี้เอาไว้
ก็ตั้งใจว่าจะใช้พักผ่อน
แต่ปรากฏว่าก็มามีเรื่องกับเพื่อนบ้านอีก

คุณนิยมเล่าให้ฟังจุดเริ่มต้นมาจากหมา
คือมีหมาจรจัดนอนอยู่ใต้ท้องรถของเขา
แล้วพอเขาถอยรถก็ไปทับหมาจนตาย
ผู้หญิงคนนั้นบ้านคู่กรณีไม่พอใจ
ทั้งที่เป็นหมาจรจัดไม่มีใครเป็นเจ้าของ
แต่เหมือนว่าบ้านของคู่กรณีคอยให้ข้าวให้น้ำไง
คงจะรักและห่วงไม่พอใจยิงปืนขู่ครับ
พอเขาเจอแบบนี้เขาเลยตัดสินใจถ้าอย่างนั้นก็โต้กลับฮะ
เบิ้ลเครื่องรถยนต์เลยโมโหเหมือนกัน
แล้วปลูกบ้านตรงนี้ต้องการใช้พักผ่อนเกือบสี่ปีแล้ว
ปรากฏว่ากลับมาบ้านตอนเย็น
บ้านนู้นผัวเมียทะเลาะกันเสียงดัง
ก็เลยพยายามที่จะทำยังไงดีล่ะ
เปิดเพลงกลบเสียงด่าเพราะเขาด่ากันหยาบคายมาก
เปิดเพลงไม่พอหลังเปิดบทสวดธรรมะ
เพื่อจะกล่อมกล่าวจิตใจของผัวเมียที่ด่ากันเสียงดังฮะ
ที่เปิดบทสวดมนต์เสียงดังกลบเสียงของบ้านหลังนั้นที่ผัวเมียด่ากัน
ใช่ครับต้องการให้ผัวเมียบ้านนั้นเขาใจเย็นด้วย
ได้ยินบทสวดแล้วเผื่อจะใจเย็นลง
ปรากฏว่าบ้านนั้นอ้าวมีเสียงดังก็ด่าดังขึ้นอีก

ต่างฝ่ายต่างดังครับพี่มิ้วและคุณผู้ชมครับ

เขาก็บอกไปแล้วว่าผมไม่ได้เปิดดังทุกวันนะ
แล้วผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนกับฝั่งนู้นหรอก

ต้องการจะปลูกบ้านอยู่อย่างสบายใจ
งั้นผมประกาศขายบ้านเลยก็แล้วกัน
ตัดปัญหาครับ อืม ครับมีใครอยู่ไหมครับ
เถียงเรื่องหมาอะไรก็ด่ากันนี่แหละเขาก็ยิงปืนคู่เลย ยิงปืน มียิงปืนคู่ตำรวจมามันรับ เคยมียิงปืนด้วยเหรอ
นั้นหรอกเอาเบิ้ลมันก็ดำทุกคันละควันอะที่ที่เปิดเพลงดังเนี่ยคือเวลาเขา อยู่กันสองคนผัวเมียเขาชอบทะเลาะกัน
ด่ากันแล้วมันเป็นคำหยาบคายเราซึ่งไม่อยากฟัง
สู้เราไม่ได้ย้ายลำโพงมาติดข้างบ้าน
เข้าบ้านเราเลย เออรำคาญงุดงิด เรื่องมันไม่เป็นเรื่อง แล้วมันก็ไม่จบอะคือพยายามจะหาเรื่องเหมือนจะไล่เราหรือไงหรือจะอยากได้ที่ตรงนั้นเนี่ยเราก็ขายให้ก็ได้ มาอยู่กันนะมาอยู่ที่อื่นก็ได้ มันรำคาญใจ มันรำคาญ
ใครที่ว่าจิตแข็งก็ลองมาอยู่ได้
ว่ามันจะอยู่ได้ไหม มาติดต่อได้เลย อ่าก็มาติดต่อได้ เนี่ยฮะ ปัญหาไม่
จบค่ะ ใส่กันไปใส่กันมาแล้วต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองไงบ้านนี้ดังบ้านนี้ดังกว่าบ้านนี้ดังขึ้นดังเพิ่มไปเรื่อยๆโอ้โห ครับ จริงๆแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงกันใจ